เรามาดูการพยากรลักษณะดวงชะตา
ประเทศไทยพยากรกับ ห้า กูรูและ เก้า หมอดูชื่อดังในวันนี้นะครับคุณผู้ชม
ส่วน เก้า หมอดูวันนี้ต่อเนื่องกันครับกับหมอดูอีกหนึ่งคน
เป็นหมอดูที่มีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนกันนะครับหมอช้างทศพรศรีตุลาครับ
หมอช้างนั้นจะมาคาดการณ์และก็ทำนายพยากรณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ ราศีไหนจะรุ่งเรือง
และราศีไหนต้องระมัดระวังติดตามพร้อมกันในประเทศไทยพยากรครับ
ครับก็ต้องบอกว่าราศีที่ถือว่ามีข่าวดีนะครับพ้นเคราะห์ดวงดี
แล้วก็เป็นดาวรุ่งที่สุดในปีห้าเก้า
ก็คือคนที่เกิดในราศีกันนะครับถือว่าเป็นราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
การเริ่มต้นนะครับความสำเร็จสมหวังนะครับทั้ง เรื่องส่วนตัวด้วยนะครับ
แม้กระทั่งในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับจริงๆเนี่ยดวงจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ
ในช่วงตั้งแต่ต้นปีนะครับยิ่งกลางปีไปแล้วเนี่ยก็จะยิ่งมีการเปลี่ยนแปลง
ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับแล้วก็จะมีความสำเร็จเนี่ยยาวไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เลยทีเดียวนะครับ
ถือว่าเป็นดาวรุ่งอันดับหนึ่งนะครับส่วนราศีที่จะต้องระมัดระวังนะครับ
หรือว่าชีวิตเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเยอะก็คือคนที่เกิดในราศีเมษนั่นเองนะครับ
เหตุผลเนี่ยมันเกิดขึ้นตรงที่ว่าราศีเมษเนี่ยเป็นราศีที่มีดาวดวงใหม่
ซึ่งเป็นดวงดาวที่นานนะครับใช้เวลาแปดสิบกว่าปีถึงจะเข้าราศีเมษสักครั้งหนึ่งนะครับ
นั่นคือดาวยูเรนัสหรือว่าดาวมฤตยูนะครับ
ดาวดวงนี้เนี่ยจะส่งผลทำให้ชีวิตของราศีเมษมีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ
ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้วางแผนไม่ได้เตรียมตัว
อาจจะส่งผลทำให้ปีห้าเก้านั้นเป็นปีแห่งความวุ่นวายของเรานะครับ
แต่ถ้าเกิดเรารู้ตั้งแต่ตอนนี้นะครับแล้วก็วางแผนไว้ล่วงหน้านะครับ

บางคนอาจจะเป็นการจัดบ้านใหม่จัดโต๊ะทำงานใหม่

ก็เชื่อว่าราศีเมษก็มีสิทธิ์จะเป็นราศีที่ดวงดีในปีห้าเก้านี้ได้ด้วย
ปี ห้าเก้าเนี่ยเป็นปีที่มีพลังธาตุไฟที่แรงนะครับ
ทั้งในแบบโหรศาสตร์จีนซึ่งจะตรงกับรอบของปีนักศัตริย์วอกธาตุไฟ

หรือแม้กระทั่งในโหรศาสตร์แบบไทยนะครับ
ดวงดาวธาตุไฟก็มีพลังที่แรงมากนะครับ
เพราะฉะนั้นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของไฟนะครับ
เช่นเรื่องของแสงสว่างพลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับ

หรือว่าในเรื่องของการดูแลสุขภาพดูแลตัวเองนะครับ
งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรงพยาบาลนะครับ
แม้กระทั่งอาจจะออกมาในแนวทางเรื่องของการเสริมสวยความงามอะไรแบบนี้นะครับ

แต่ว่าข้อควรระวังคือว่าดวงดาวในปีห้าเก้าเนี่ยเป็นปีที่มีการเปลี่ยนดวงดาวเนี่ยเยอะมากนะครับ

มีดาวยูเรนัสหรือว่าดาวมฤตยูเปลี่ยนอีกเนี่ยนะครับก็อาจจะส่งผลทำให้ในเรื่องของความผันผวนนะครับ
เชิงของเศรษฐกิจหรือว่าการลงทุนเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับ
ใครที่อยากจะลงทุนในเรื่องของหุ้นนะครับหรืออะไรก็ตามเนี่ยอาจจะต้องดูแลให้มากยิ่งขึ้นนะครับ
ใครที่ไม่ใช่มืออาชีพเนี่ยต้องพยายามหาคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญคนที่แนะนำที่ปรึกษาหรือการจับจ่ายใช้สอยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั้นนะครับ
ก็ต้องดูหนี้สินที่อาจจะเป็นเรื่องของของฟุ่มเฟือยหนี้บัตรเครดิตเป็นสิ่งที่ต้องระวังนะครับ
ดวงดาวเปลี่ยนแปลงเยอะเนี่ยความไม่มั่นคงของรายได้ก็มีสิทธิ์จะเกิดขึ้นได้เยอะด้วยนะครับ
จริงเดือนที่เป็นไฮไลท์จริงก็เริ่มตั้งแต่มกราคมเลยนะครับ
มกราเนี่ยเป็นเดือนที่พระราหูเนี่ยเปลี่ยนราศีนะครับอีกหนึ่งครั้งเนี่ยก็คือเดือนมีนานะครับ
จะเป็นจุดที่ดาวมฤตยูเนี่ยเข้าสู่ดวงเมืองไทยนะครับเมื่อล่าสุดก็คือ แปดสิบสี่ ปีที่แล้วนะครับ
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ดวงดาวธาตุไฟแรงด้วยนะครับอาจจะเป็นความวุ่นวายทั้งเรื่องของในเชิงของภัยธรรมชาตินะครับ
ไฟไหม้ใหญ่ใจกลางเมืองนะครับเหตุการณ์ความวุ่นวายหรือแม้กระทั่ง ในเรื่องของฝีมือมนุษย์นะครับ
ซึ่งก็ต้องระมัดระวังนะครับส่วนอีกหนึ่งครั้งนะครับก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยน
ซึ่งเรียกว่าเป็นช่วงที่ดาวประจำเมืองเนี่ยอ่อนกำลังลงนะครับก็คือประมาณเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ
ก็คือในช่วง ครึ่งปีหลังนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็น สาม ช่วงไฮไลท์สำคัญนะครับที่ต้องจับตามองกัน
คือการที่ดาวมฤตยูเข้าเนี่ยมันทำให้เกิดระบบแล้วก็วิธีการใหม่ๆนะครับ
แต่ในทางดวงเนี่ยดาวตรงนี้เป็นดาวแห่งวิวัฒนาการนะทำให้เกิดข่าวดีได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ดังนั้นใครที่กำลังคาดหวังหรือว่ารอคำตอบจากข่าวดีในเรื่องของการเลือกตั้งหรือว่าในเรื่องของรัฐธรรมนูญอะไรใหม่ๆนะครับ
เชื่อว่าน่าจะสอดคล้องกับดวงดาวที่เกิดขึ้นในปีห้าเก้าครับ
คือปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนี่ยนะครับจะเป็นปีที่เราจะมีการพูดถึงเรื่องดวงดาวเนี่ยเยอะนะครับ
ก็อยากจะบอกว่าเวลาเราเลือกเสพข้อมูลข่าวสารนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์เรื่องดวงเนี่ยนะครับ
ก็ต้องบอกว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับวิจารณญาณเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ
เฉพาะในปีที่ดวงดาวมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะครับ
หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำทำนายที่ฟังดูแล้วสยดสยองดูน่ากลัวนะครับ
แต่ต้องบอกว่าจริงแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมีสองด้านอยู่เสมอนะครับ
หลายคนที่ถูกทำนายไทยทักว่าดวงไม่ดีก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ดีตลอดไปนะครับ
สิ่งสำคัญนั้นนะครับคือการเตรียมตัวนะครับ
เรื่องที่แนะนำมากสุดก็คือในเรื่องของการทำบุญนั่นเองนะครับ
ใครที่ตั้งใจนะครับรู้สึกว่าตัวเองดวงมีปัญหาอะไรแบบนี้เนี่ย
ขอให้ในปีห้าเก้านั้นนะครับคุณอย่าไปทำบุญเฉพาะไหว้พระเก้าวัดในปีใหม่อย่างเดียวนะครับ
คุณต้องวางแผนใน สิบสอง เดือนนะครับ
แต่ละเดือนเนี่ยหาโอกาสเติมพลังเติมสิ่งที่ดีเยอะๆนะครับ
เพื่อเตรียมรับมือกับดาวมฤตยูหรือว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ครับ
นั่นคือคำพยากรและคำแนะนำจากหมอช้างทศพรศรีตุลานะครับคุณผู้ชม
นี่คือสิ่งที่ไทยรัฐทีวีนั้นรวบรวมให้คุณผู้ชมติดตามในช่วงปีใหม่นะครับ
ใช้ชีวิตอย่างมีสติคิดพูดทำแต่สิ่งดีๆเชื่อว่าผลดีก็จะเกิดขึ้นในที่สุดนะครับใน